เคยเจอผู้รับเหมาที่ทำถนนหรือทำโครงการก่อสร้างชุ่ยๆไหม

เดี๋ยวให้ดูภาพคุณผู้ชมว่าช่วยยังไง

ตรงนั้นเนี่ย เขาจะเป็นโครงการที่ขุดถนนวางท่อระบายน้ำพี่น้ำแข็ง พี่เบิร์ต โอ๊ยค่ะ อืม
แต่ไม่มีป้ายเตือนอะไรเลยหรือเปล่า
แล้วถ้าขับมากลางคืนจะเกิดอุบัติเหตุไหม

แล้วก็เห็นป้ายลูกศรไหมเห็นป้ายลูกศรไหม ใช่ใช่
กระพริบนั่นเกี่ยวไหมตรงนู้นสุดเกี่ยวไหม

เหรอแต่ทำไมมันไม่ครอบคลุมตรงบริ

เกิดครับเกิดแล้วฮะ
กับพ่อลูกคู่หนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากลางดึก

คือน้องที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณพ่อมา
นอนแบบไม่รู้ตัวแล้วคุณผู้ชมฮะ
ชื่อน้องธนกรอายุหกปี
น้องเขาเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับคุณพ่อชนิน

แต่ทีนี้หมอก็บอกว่าจากการเอ็กซ์เรย์
ตัวน้องธนกรนะนะไม่เจอเลือดคั่งในตัวครับ

แต่หมอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสิบ เมษายน

ภรรยาที่ทำงานอยู่ร้านอาหารในอำเภอเมืองสุราธานี

พอมาถึงหน้าห้างเมกาโฮมถนนเลี่ยงเมืองเนี่ย
มันเป็นจุดที่มีการขุดถนนวางท่อระบายน้ำตรงตรงนี้เลย
แต่อันนี้คุณพ่อบอกนะ
ไม่มีป้ายไม่มีสัญญาณเตือน

ทั้งพ่อทั้งลูกกระเด็นไปคนละทาง

ก็ใหญ่เหมือนแหละ พอลงลุ่มนั้นก็
ปุ๊บแล้วก็ กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยไม่มีป้ายไม่มีไฟไม่มีกรวยแทง barrier
ไม่มีสักอย่าง มีแต่ไฟถนนที่เป็นเกาะกลาง แต่ถ้าถึงความสว่างมัน
ดูภาพไอ้ถนนโครงการที่วางท่อระบายน้ำนี่ไปด้วย มันช่วยไหมล่ะ เออถามอย่างนี้มันช่วยไหมป้ายเตือนแผงกั้นอะไรมันมีเพียงพอหรือเปล่าคุณพ่อเรียกร้องให้ผู้รับเหมาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบครับแล้วก็บอกว่าผู้รับเหมาควรทำงานให้ดีกว่านี้นะ ไม่ใช่แค่กั้นแค่บาง อืม
ส่วนแต่บางพื้นที่เนี่ยมันยังมีพวกท่อซีเมนต์วางเกะกะอยู่เลยอะ แสงสว่างก็น้อย อืม
อันตรายกับคนใช้รถใช้ถนนแถวนั้นครับคุณผู้ชมฮะ